ส่วนเรื่องการเมืองวันนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้ครับท่านนายกชีพจรลงเท้าเหลือเกินวันก่อนลงใต้ไปตรวจเยี่ยมเรื่องของน้ำท่วม
วันนี้ขึ้นเหนือครับไปพบปากกับชาวดอยต้องเร่งทำคะแนนหน่อยเพราะว่าเวลาของรัฐบาลเหลือน้อยเหลือเกิน
ก่อนที่จะมีการเปิดตัวว่าสุดท้ายจะเดินหน้าต่ออย่างไรกับสนามเลือกตั้งครั้งหน้าติดตามจากรายงานครับ
เป็นปลื้มกันเลยทีเดียว ก่อนจะยืนงงในดงนักเรียนสาวกับการลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายของลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ก่อนจะเดินทางต่อไปยังศูนย์ฝึกอบรมผาหมีที่อำเภอแม่สายเพื่อไปพบกับกลุ่มชนเผ่าต่างๆ
อย่าได้แปลกใจหากช่วงนี้เราจะได้เห็นลุงตู่ขึ้นเหนือล่องใต้เป็นว่าเล่น
นั่นเป็นเพราะว่าอายุของรัฐบาลเหลือน้อยเต็มที่
จะมายึกยักชักช้าอยู่ก็ไม่ได้
เพราะที่บอกว่ามีเวลาอีกสามเดือนนั้นเป็นสามเดือนที่มีค่าอย่างมาก
โดยเฉพาะกับพักรวมไทยสร้างชาติ
ที่จะต้องรีบตัดต่อพันธุกรรมอย่างเร่งด่วน
เพื่อให้พร้อมในการลงสนาม
การแต่งตั้งนายพีมรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์จากที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
มาเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
จึงไม่ใช่เรื่องที่เหนือความคาดหมาย
รู้กันดีว่าตำแหน่งนี้คือนายกน้อยที่เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ยาก
ที่ผ่านมาก็ได้นายพีรพันธ์นี่แหละที่คอยสะสางปัญหาให้
ทั้งค่าโง่โฮปเวลปัญหาการบินไทย
เหมือนทองอัครามรวมไปถึงการเขียนคำชี้แจงให้กับสารรัฐธรรมนุน
ประเด็นเป็นนายกแปดปีจนผ่านฉลุย
จึงไม่แปลกที่ลุงตู่จะชื่นชอบฝีไม้ลายมือของนายพีรพันธ์
และไว้วางใจเป็นอย่างมาก
แต่เรื่องนี้พักฝ่ายค้านก็มองว่าไม่มีมารยาททางการเมือง
เข้าข่ายครอบงำพักการเมือง
เพราะตำแหน่งนี้เปรียบเสมือนนายกน้อย
สามารถสั่งซ้ายหันขวาหัน
และอนุมัติเรื่องต่างแทนนายกใหญ่ได้หลายเรื่อง
นั่นทำให้มีผลต่อการเลือกตั้งเป็นอย่างมาก
ใช้หน้าที่และอำนาจในการเอาเปรียบทางการเมือง
ไปอยู่ตำแหน่งที่สามารถจะใช้หน้าที่และอำนาจ
เอื้อประโยชน์ต่อการเมืองของพรรคตัวเอง

แต่ไม่ว่าใครจะคิดอย่างไร
เวลานี้เส้นทางของพลเอกประยุทธ์
และนายพีมรพันธ์กำลังมุ่งหน้าไป
บรรจบกันที่พักรวมไทยสร้างชาติ
เหลือแค่เพียงจังหวะเปิดตัวที่เหมาะสมเท่านั้น
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน